ท่านผู้ชมครับมีอุบัติเหตุที่เกิดขึ้นที่จังหวัดสระบุรี
ใครเห็นก็ตกใจนะฮะเดี๋ยวไปดูนะครับ
มีคุณแม่คนหนึ่งมีลูกอ่อนแค่สามเดือน อืม
ขี่จักรยานยนต์มา โค้งตรงนี้ฮะ โอ้ย
หูจังหวะชนเข้าไปเนี่ยคือโชคดีมากที่เห็นหลุดหลุดไปนะ
ไม่ใช่หนูน้อยนะฮะคือลูกเนี่ยเหมือนกับอุ้มอ่า
แล้วมีผ้าเนี่ยอยู่ที่ด้านหน้าอกเนี่ย ก็เลยไม่หลุดกระเด็นไป ค่ะ
แล้วแม่ก็ยังประคองลูกเอาไว้ได้นะครับคือตอนนี้อาการปลอดภัยทั้งคู่แล้วนะครับ
ได้รับบาดเจ็บเล็กน้อยแต่โค้งตรงนี้ชาวบ้านบอกว่ามันโค้งอาถรรพ์หรือเปล่า
คือมันเป็นโค้งที่ไม่ถึงขั้นหักศอกแต่อุบัติเหตุบ่อยเหลือเกินอยู่หน้าวัดด้วยนะครับ
โค้งริมรั้ววัดปากบาง ที่อำเภอเสาให้จังหวัดสระบุรีนะครับ
คนที่ขี่จักรยานยนต์เป็นหญิงสาวนะฮะอายุสิบเก้าปี
มากับลูกน้อยวัยสามเดือนที่ผูกแนบอกมา ตอนที่ไปช่วยกันเด็กนี่ร้องจ้าเลยนะฮะ ค่ะ
ส่วนคนขี่นี่ก็บาดเจ็บนะครับถูกนำตัวส่งโรงพยาบาลเสาให้
ชาวบ้านบอกว่าตรงจุดเกิดเหตุเนี่ยเขาเรียกกันว่าสารเจ้าที่หรือเสื้อวัด
เพราะว่าตรงนั้นเนี่ยมีสารตั้งอยู่ซึ่งสารจะอยู่ในรั้ววัด ค่ะ
แต่มันอยู่ติดกับตรงทางโค้งตรงนี้พอดีเลยนะครับแล้วคอสะพานจุดเกิดเหตุตรงนี้เนี่ย
อุบัติเหตุเกิดบ่อยมากโดยเฉพาะเรื่องของรถจักรยานยนต์
แม่กับลูกค่ะ อุ้มลูกมา ค่ะเขาเขาใช้ไอ้ข้างหน้าเนี่ย
ลูกเขาอยู่ข้างในเนี่ยเขาลูกอยู่หน้าเหมือนเหมือนย่ามอะ
ปีที่แล้วนี่แม่ลูกเลยค่ะคาที่เลย คาที่เลย ค่ะ ตรงนั้นเลยหัวสะพานเลย
ตรงที่เดินเกิดเหตุวันนี้นะ ใช่ เออ

นะ เหมือนตัวตายตัวแทนนะคะ
เหมือนเขาจะไปแล้วแล้วก็เอาคนอื่นมาแทนเขาอะไรอย่างนี้
เรื่องตัวตายตัวแทนที่ชาวบ้านเขาเชื่อกันเนี่ย
อย่างที่คุณป้าบอกเนี่ยคือก่อนหน้านี้มีสองแม่ลูกเสียชีวิตตรงนี้มาแล้ว

ขี่จักรยานยนต์หลุดโค้งชนคอสะพาน
ค่ะ ปีหกสามมีฝาแฝดผู้ชายคู่หนึ่งประสบอุบัติเหตุตรงนี้

เพราะโค้งนี้มันก็ไม่ได้หักศอกทำไมมันเกิดอุบัติเหตุบ่อยแบบนี้
สองแม่ลูกนี่กรณีล่าสุดนะฮะ
โชคดีที่ไม่เป็นอะไรบาดเจ็บเล็กน้อยเท่านั้นนะครับ
แต่ดูจากภาพวงจรปิดแล้วเนี่ยคือมันไม่ใช่โค้งหักศอกแต่มันก็สาดมายาวอะโค้งอะ
ใช่ไหมถ้าเสียหลักหลักไม่ดีก็แหกไปได้เหมือนกัน